จากเรื่องของสุนัขไปดูเรื่องของแมวเล่ร่อนกันหน่อย

ก็โอ้โหมีคนไปช่วยออกมาสุดท้ายช่วยออกมาได้
ร่วมกันตั้งชื่อให้ตามรถที่ไปติดด้วย
แต่งานนี้คนเขาดูทะเบียนรถด้วย
แต่ว่าคนก็ดูเหมือนกันนะฮะก็เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิรวมใจเชียงใหม่กำลังช่วยนี่ลูกแมวเร่ร่อนมันไปติดอยู่ตรงนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไปติดที่บริเวณกระจังหน้ารถ Honda ซี อาร์ วี ทะเบียนอ่าทะเบียนนะ ขอไข่ออ่าง สองสามห้าหก เชียงใหม่นะครับ
จอดอยู่ที่ก่อนถึงแยกถนนสามล้านนะครับในตัวเมืองเชียงใหม่ก็ทุกคนก็พยายามช่วยกันอย่างทุลักทุเลนะ
มันเข้าไปได้ยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันก็ประมาณสักยี่สิบนาทีก็นำตัวลูกแมวตัวนี้ออกมาได้อย่างสำเร็จนะครับ

แต่ชาวบ้านบอกว่าเนี่ยมีแมวติดอยู่หน้ารถนะ
ก็เลยจอดรถแล้วก็รีบลงไปดู
พบว่าลูกแมวเข้าไปติดอยู่ที่กระจังหน้ารถจริง
ก็พยายามขยับรถเพื่อให้ลูกแมวออกมา

ก็เลยเรียกกู้ภัยมาช่วยในการดำเนินการนำลูกแมวออกไปนะครับ
พี่ถอยรถแล้วน้องไปเห็นว่ามันอยู่ตรงในอะค่ะ เจ้า อืม ใน

พี่หมูพอดีพี่จะปิดบ้านนะคะปิดร้าน

ที่ขับแต่น้องมันเห็นเพราะว่า

เอ่อแมวไป
เรื่อยมั้งคะป้าค่ะ ไปเรื่อยแล้วก็เนี่ยค่ะมันเข้ามาหมูมันเข้ามาอย่างไร อ่า
พอช่วยได้ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งชาวบ้านชาวช่องกับมุง
ดูเหตุการณ์เนี่ยพอช่วยได้สำเร็จก็เลย

ตามรถยี่ห้อรถที่ไปติดอยู่นะ